มีคู่นี้เขาเข้าพิธีวิวากันเรียบร้อยแล้ว ก็สำหรับนักแสดงสาวสวยคนนี้ค่ะน้ำฝนพัชรินกับคุณอาร์มพิพัฒน์นะคะ สดๆร้อนๆเลย
หลังจากคบหาดูใจกันมาเกือบสี่ปีแล้วซึ่งพิธีการในช่วงเช้าค่ะทั้งคู่ก็ตั้งใจจัดเป็นพิธีเล็กๆนะคะ
มีเพียงคนในครอบครัวมาร่วมงานกันเท่านั้นแหละแล้วก็ในช่วงเย็นก็จะมีพิธีเลี้ยงฉลองกันตามปกติเลยค่ะ
ซึ่งบ่าวสาวป้ายแดงของเราเนี่ยนะก็ได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่มาร่วมแสดงความยินดีด้วย
ท่ามกลางสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังโอ้โหต้องบอกว่าแพร่ระบาดอย่างหนักในขณะนี้เลยนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็บอกเลยว่าเตรียมความพร้อมเรื่องของการรักษาความสะอาดทั้งภายในสถานที่จัดงานโอ้โหจัดเป็นอย่างดีมากเนี่ยค่ะ
อย่างที่ภาพเห็นเลยมีการตั้งจุดตรวจวัดไข้ด้วยแล้วก็มีการแจกหน้ากากอนามัย
แล้วก็ยังมีเจลแอลกอฮอล์สำหรับเอาไว้ล้างมือก่อนเข้างาน
และตามจุดต่างเพื่อความปลอดภัยของแขกที่มาร่วมงาน

ก็แสดงความยินดีด้วยกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดง

ให้สัมภาษณ์ตอนประมาณบ่ายสามโอ้โหโชว์แหวนเพชรสี่กราด
แล้วนี่ต้องบอกว่าพี่น้ำฝนใส่ชุดไทยแล้วสวยมาก สวยไหม

เดี๋ยวติดตามดูสัมภาษณ์ได้นะคะช่วงเช้ากับบันเทิงช่วงเช้ากันนะคะ